ผมอย่างที่จุดยืนแรกนะฮะที่บอกว่า พระมหาศัตริย์นะครับเรา
เราเนี่ยยังมีพระมหาศัตริย์นะครับประเทศไทยยังไม่ไม่เคยว่างเว้นพระมหาศัตริย์
เพียงแต่ สถานะของพระมหากษัตริย์เปลี่ยนไป นะครับก่อนกับหลังสองห้าเปลี่ยนไป
แล้วก็เวลาเรามองก็คือก็พยายามมองอีกกรอบหนึ่ง
อย่างเช่นบอกว่า ทรัพย์สินของท่าน ถูกยึดมาแล้วเอากลับเป็นของท่าน
ก็แปลว่าเราจะกลับไปก่อนสองสี่ห้าใช่ไหม
ถ้าพูดอย่างนี้ เราจะกลับไปเอา ฐานันดรศักดิ์ใช่ไหมมันจะพ่วงความหมายนั้นไปด้วย
เราจะกลับไปเอาศักดินาแบบเดิมใช่ไหมที่ให้เป็นไล่
กลับไปหาการสอบเข้าระบบราชการแบบเดิมใช่ไหม
กลับไปหาระบบกฎหมายที่ไม่เท่าเทียมกันใช่ไหม
ถ้าถ้าพูดอย่างนี้ต้องให้ชัดก่อนนะครับถ้า
ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าถ้าบอกว่ากลับคืนให้ท่าน
แปลว่าเราก็กลับไปก่อนสองสี่เจ็ดห้านะครับ
คือความหมายคือถ้าสมมุติใช้วิธีคิดแบบนั้น
มันจะพ่วงคำถามกลับไปที่ตัวบุคคลด้วยว่า
ตกลงเราจะคงอยู่ในระบอบการปกครองแบบไหน

ก็เอาง่ายๆคือแปลว่าเราเข้าใจระบบก่อนสองสี่ห้าแบบไหน

ชาติกำเนิดนะครับเป็นตัวชี้วัด
ว่าคุณจะได้อะไรไม่ได้อะไร
การเข้าเรียนมันมีแต้มต่อมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ
แปลว่าเราจะกลับไปก่อนสองสี่ห้าใช่ไหม
ทีนี้ขอก่อนนิดเดียวนะคะคุณธนาพลขอไขว้กลับมาที่คุณหมอตุล
คุณหมอตุ๋นเอาอย่างนี้ค่ะคือเวลาเราพูดถึงข้อเท็จจริงว่า
ตกลง พูดภาษาชาวบ้านเลยนะคะ
คือเคยเป็นของท่านต้องกลับมาเป็นของท่าน
หรือเป็นเคยเป็นของท่านเมื่อเกิดสองสี่เจ็ด
ก็จะมีการนิยามอีกแบบนึงเพื่อสาธารณะ
คือตกลงคนที่บอกว่าเป็นของท่านต้องกลับไปเป็นของท่าน
อันนี้คือวิธีคิดมันมีชุดคำอธิบาย
พ่วงไปอย่างที่คุณธนาพลบอกไหมคะ
เพื่อให้ชัดเจนนะครับก็คือในส่วนที่สอง
ของกฎหมาย สองสี่เจ็ดเก้า เลย ไม่ต้องเอาสอง สองห้าหกหนึ่ง สองสี่เจ็ดเก้า เนี่ยนะครับ
ใช้คำว่าสาธารณะแผ่นดิน นะครับเช่น พระราชวัง
อันเนี้ยสองห้าหกหนึ่งเนี่ย สองห้าหกหนึ่งเนี่ย ค่ะ
คราวนี้แหละจะกลับมาเป็น เป็น ฝ่ายพระมหากษัตริย์
ฝ่ายพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับจะมีว่าส่วนพระองค์ กับส่วนพระมหากษัตริย์
ทั้งสองอันนี้รวมว่าฝ่ายมหากษัตริย์ลองไป อยู่ทั้งบ้านกดดูได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ว่าสองห้าหกหนึ่งเนี่ยเรียกเรียกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้มันจะบอกเลยบอกว่า
ตกลงเนี่ยทรัพย์อื่นอาจจะดูยากนะแต่พระราชวังเนี่ยนะครับ
ซึ่งเกิดมาก่อนสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย บ้านท่านนะ บ้านท่านนะ ใช่
เพราะฉะนั้นจะมายึดหรือว่าอะไรการ ตั้งแต่ก่อสร้างค่าใช้จ่ายในการจะตกแต่งเลย
ทั้งหลายค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเป็นของพระองค์ท่านทั้งหมด
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะมาบอกว่าเขามาตั้งชื่อไงดูแล้วมันเหมือนกับเป็นของแผ่นดิน
ในส่วนของแผ่นดินโน้นนะครับที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์ดูแลนะครับ
แล้วก็มีกรมมีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ชื่อว่าพระคลังมหาสมบัติ
แต่นั่นคือทรัพย์ของแผ่นดินรัชกาลที่ห้าท่านทรงแบ่งแยกชัดเจนแต่แรก
แต่นำมาถูกรวมยึดรวมขอใช้คำว่ายึดรวมในสมัย สองสี่เจ็ดห้า นะครับ
ตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เจ็ดท่าน ทรงรับรับเป็นกษัตริย์ในภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยต่ออีก สามสี่ ปี นะครับ ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยท่านก็บอกดูแล้วคณะราชทำไม่ได้ตามนั้นเนี่ย
ก็เลยสละราชสมบัติแต่ว่าวังของท่านเนี่ย นะวังสุโขทัยตอนนั้นคือวังสุโขทัยรอเจ็ดเนี่ยวังสุโขทัยก็โดนยึด
ที่ที่คุณหมอตุ๋นบอกเรียนขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ
คือเรากำลังเรากำลังดึงกลับมาที่ ปัจจุบันนะคะ
คือมีการแก้ไขกฎหมายนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ซึ่งเป็นสองฉบับที่กำลังถูกพูดถึงในการเรียกร้องเดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
เดี๋ยวกลับมาคุณหมอนะคะคือทีนี้พอมันดึงกลับมาเนี่ย
คือจุดจุดตัดจุดต่อลอยต่อต่างในการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเนี่ย
มันมีคำอธิบายนะตอนนี้ซึ่งดิฉันเข้าใจคุณธนาพลไม่ได้อธิบายแทนผู้ชุมนุม
แต่ข้อถกเถียงมันคืออะไรนะตอนนี้คะ ข้อถกเถียงจริงๆคุณหมอตุลพูดถูกนะ
ว่าท่านเนี่ยเอากลับมานะครับสนามหลวงพระราชวัง นะครับ
แต่โดยกฎหมายนะครับ สองสี่หกศูนย์หกหนึ่งนะครับ
การการการโอนนะครับ การโอนทำได้นะครับ
โดยได้รับพระบรมราชานุญาต คือแปลว่าท่านโอนคือเอาอย่างนี้
พอสองสี่หกศูนย์สองสี่หกหนึ่งเนี่ยฮะคือโอนกลับมาให้ท่านอืม
แล้วมีมี option เพิ่มนะครับแล้วท่านสามารถโอนไปให้ใครก็ได้
นะครับ เอาโอนไปให้ใครก็ได้ แล้วมันมีความหมายยังไงคะ
ก็คือแปลว่าตัวนี้คือแปลว่าผิดเจตลมของสองห้าแน่นอน
แปลว่าเราก็กลับไปหาก่อนสองพันห้านะครับ ก็คือทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยคือต้องถามก่อน
เราเรายอมรับกลับไปหลักการก่อนสองห้าไหมถ้าเรายอมรับ
ก็คือทำตามขั้นตอนนี้ไปใช่ไหมฮะทรัพย์สินของท่านทั้งหมดนะครับ
โอนกลับไปให้ท่านท่านในแล้วก็ที่ใบมากกว่านั้น
ในฐานะตัวบุคคลด้วยนะครับ อย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์ที่ไปเมื่อวาน
ค่ะ ที่เข้าไปเมื่อวานเนี่ยมีการโอนของทรัพย์งานทรัพย์สินจากพระคลังข้างที่นะครับ
เป็นทรัพย์งานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วพอกฎหมายสองสี่หกศูนย์เปลี่ยนจากทรัพย์งานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ส่วนพระมหากษัตริย์
เป็นชื่อของในหลวงราชการที่สิบ นะครับก็คือแล้วก็หุ้นนะครับ
มีการโอ้เนี่ยปัญหาเขาถามก็คือว่า คือเราจะกลับไปหา ก่อนสองสี่ห้าใช่ไหม
นี่คือเป็นยิ่งกว่าอีกนะครับเป็นตัวบุคคลเลย ที่ที่คุณธนพลบอกเนี่ยนะคะ
คือว่าในกฎหมายฉบับ หกสิบ แล้วก็มาแก้ไขอีกที่ หกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ ครับ
คือคุณธนพงศ์กำลังจะบอกว่าคือเอาณปัจจุบันก่อนสถานะสถานะปัจจุบันก็คือว่า
ที่บอกทั้งหมดเนี่ยคือกลับไปเป็นในฐานะของรัชกาลที่สิบท่านในฐานะตัวบุคคล
ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ในสถานะของความเป็นพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะซึ่งซึ่งต่างกัน
ความหมายคือกำลังจะบอกว่ามันมีความหมายที่ต่างกันใช่ไหม อ๋อต่างกันแน่นอนครับ
ต่างกันแน่นอนอย่างง่าย ๆเลยคือว่า ราชการสมมติว่าพอเป็นของรัชกาลที่สิบเป็นตัวบุคคลนะครับ
ก็จะมีปัญหาอีกเยอะแยะไปหมดเลย อย่างเช่นพอเป็นบุคคลอ่า
การโอนการเปลี่ยนการเปลี่ยนผ่านรัฐสมัยทำยังไงจะโอนไปแบบไหน
อำนาจอยู่ที่ใครนะครับแล้วการส่งมอบมรดกการอะไรยังไง
นี่จะมีปัญหาอีกเยอะแยะมาก คือถ้าสมมติฉันใช้ภาษาชาวบ้านอธิบายถ้าผิดบอกนะคะ
ก็คือ ที่พยายามจะอธิบายกันในข้อเรียกร้องก็คือตั้งแต่หกสิบแล้วก็มาเป็นล่าสุดหกสิบเอ็ดเนี่ย
กำลังจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยกลับไปเป็นของพระองค์รัชกาลที่สิบในฐานะตัวบุคคล
ไม่ได้หมายถึงสถานะของพระมหากษัตริย์ซึ่งแต่จะบอกว่าตั้งแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนหกสิบแล้วมาเป็นหกหนึ่ง
กำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่เป็นของท่านเนี่ยอยู่ในนามของความเป็นพระมหากษัตริย์เป็นประมุขในฐานะสถาบัน
ฉันเข้าใจถูกไหม อ่า คือคือจะติดอยู่กับความเป็นสถานะมิใช่ตัวบุคคล อ่า ราชการต่อๆไปก็จะดำรงไว้ซึ่งความเป็นเจ้าของในสถานะความเป็นสถาบัน ใช่ไหมคะ ก็ก็ก็ ถูกนะฮะอ่า ฮะ อ่าฮะ